ดูอีกหนึ่งประเด็นที่อันนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเขาขอร้องมานะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าพระเมรุมาจำลองก็ดี

มีหลายที่ทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
อยากจะขอความร่วมมือประชาชนว่าอย่าเคลื่อนย้ายดอกดาวเรืองที่เขาไปวางประดับเอาไว้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ไปสำรวจดูเนี่ยรู้สึกว่าจะหายไปหลายจุดอยู่เหมือนกันค่ะ

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ขอความร่วมมือประชาชนอย่าเคลื่อนย้ายดอกไม้ประดับสำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรหลังได้รับแจ้งมาว่า
ดอกไม้ที่ประดับเอาไว้หลายจุดทั้งบริเวณพระเมรุมาตรจำลองซุ้มถวายดอกไม้จันทร์
แล้วก็ที่อื่นอื่นศูนย์หายไปค่ะ โดยตอนนี้ในกรุงเทพมหานครก็อยู่ระหว่างการประดับตกแต่งสถานที่จัดพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยดอกไม้สีเหลืองนานาชนิด
เพื่อให้เกิดความสวยงามและสง่างามสมพระเกียรติ
เช่นบริเวณถนนมหาราชเขตพระนคร
จากบริเวณท่าช้างจนถึงท่าเตียน
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเส้นทางของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

กรุงเทพมหานครได้มีการประดับตกแต่งด้วยกล้วยไม้สกุลออนซิเดียม
ซึ่งมีดอกสีเหลืองหรือว่าสีเหลืองลายสีน้ำตาล

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จะรับมอบดอกดาวเรืองจากสวนนงนุษย์พัทยา
ณบริเวณหน้าประตูเทวาพิรมถนนมหาราช
จากนั้นจะตรวจเยี่ยมการนำดอกดาวเรือง
หน่วยงานและประชาชนนำมาถวาย
ที่มอบผ่านทางกรุงเทพมหานคร
ประดับตกแต่งเมืองตลอดเส้นทางริ้วขบวน

ตามโครงการน้อมถวายดาวเรือง